ท่ามกลางฝากฟ้ามัวมน
ลิ้วลม หลังฝนโปรยทั่
เยือกเย็น ชีพเช้าเมามัว
จิตใจไว้หวาดกลัววันฟ้าคำรามลั่น
โรดเรืองแปลบแสงฟ้าผ่า
ล่องลม ลิ่วมาเสียงสนั่น
โอ้ลมหนอลมพัด คืนวันโบกโบยเพียงไหนกัน
พัดจนไม่รู้วันสงบเอ่ย

ต้องลม เหล่าไม้ แอนลิ้ว
ลู่ใบ ลุยพลิ้วปลิวว่อน
จิตใจ อ่อนท้ออาทร
ด้วยลมพัดโบกวอนล่องหนวนเวียนไป
อย่าเป็นอย่างสายลมเล่า
เปลี่ยนแปลงซึมเศร้าแล้วรักใหม่
โอ้ลมหนอลมพัดเลยไปโลกเคยรู้ฉันไหน
แล้วคงสุขสมใจยิ่ง
โอ้โอ้โอ้โอ้